ดิฉันพาคุณผู้ชมมาดูเรื่องเรื่องหนึ่งนะคะ
ในโลกออนไลน์นี่แหมกำลังฮือฮากันเรื่องนี้เลยนะคะ
อาหารขยะที่เขาไปเก็บมาจากห้างดังที่เหลือทิ้งทุกวันทุกวัน
ไปดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ

วันนี้จะพามาดูของอร่อยอีกแล้วเห็นไหม
อันนี้คือหอยเชลล์อันนี้ไอ้

อันนี้ปลาแซลมอนนะครับ เห็นไหม

อันนี้ก็เป็นกุ้ง อ่าอันนี้เป็นหอยเชลล์ไหม
ปลาแซลมอนนี่ลายสวยเลยนะครับ
ลูกกลมๆนี่คืออะไรฮะไม่ไม่ไม่รู้จักนะฮะ

ดูดีนะดูดีนะอาหารญี่ปุ่น

คุณวรพรแน่ใจนะว่าข้อมูลไม่ผิด

นี่ผมว่ามันยังดูสวยดูดีอยู่เลยนะ
คือจริงอาหารพวกนี้ไม่ใช่อาหารที่เน่าเสียนะคะ

คือเขาจัดใส่เพื่อที่จะขาย
แต่ว่ามันเลยเวลาที่จะขายแล้ว

มันก็จะเป็นกำหนดของทางห้างเขาอะ
แล้ว เนี่ย ดิฉันก็เคยเห็นอย่าง อย่างสวัสดี เพื่อนๆทุก คนอีก วันนะครับ วันนี้จะพามาดู
มันจะมี โครงการของ ต่างประเทศเหมือนกัน อาหารพวกนี้เขา จะเอาไปบริจาค ให้ กับคนไร้ บ้าน ใช่มัน ต้องรีบ มันต้องรีบ อร่อยอยู่ แล้ว นะฮะอันนี้ คือ หอย เชลล์อันนี้ ไอ้ ปลา เค็ม นะครับ นี่ปลาแซลมอนแต่มัน สดนะมันต้องรีบเนาะ
คือคุณกรอบปัจจุบันเป็นลูกจ้างชั่วคราวสำนักงานเขตปฐุมวัน
ก็ไปเก็บอาหารจากห้างนี่แหละค่ะที่เขาทิ้ง
เป็นอาหารเห็นแล้วคืออาหารหรูเลยแหละนะคะ
ที่หลายท่านก็ไปซื้อทานจากในห้างนะคะ
แล้วเขาต้องทิ้งวันต่อวันเพราะมันขายไม่ได้
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นอาหารจานหรู

ที่ เราท่านก็อาจจะไม่รู้ มาก่อน นั่นก็ คือ หอยเชลล์

ว่าปกติ ร้านอาหาร ที่ ขายในห้างส่วน ใหญ่นี่ปลา แซลมอน นะครับ เห็นไห
เขาก็จะมีมาตรการกำจัดของเหลือ
ที่ไม่สามารถเก็บขายไว้ได้ในวันต่อไป

ใช่เพราะว่าเดี๋ยวมันไม่ดีปั๊บ

ท้องทรงท้องเสียเดี๋ยวห้างเขาก็แย่อีก

แต่ว่าค้างคืนมันอาจจะมีความสุ่มเสี่ยงแล้ว

สำหรับเจ้าหน้าที่เก็บขยะอย่างคุณกรอบ
ที่สามารถเอาไปกินแล้วรีวิวลงในโซเชียลมีเดียนี้นี่

ที่หลายๆคนอาจจะไม่เคยรู้ข้อมูลตรง นี้ อืม
จริงอาหารเหล่านี้ก็ยังรับประทานได้
แต่ห้างเขามันอาจจะต่ำกว่ามาตรฐาน

ซูชิครัวซองแซนวิชไส้กรอกอาหาร